คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์เพลิงไหม้บ่อขยะ
ที่โรงงานกำจัดขยะที่จังหวัดฉะเชิงเซากันหน่อยนะครับ
โอ้โหประชาชนชาวบ้านก็เห็นแล้วตกออกตกใจ
เพราะควันลอยสูงขึ้นเต็มท้องฟ้าแบบนี้นะครับ
ทีนี้ต้องมีการตรวจสอบว่าโรงงานกำจัดขยะตรงนี้
ถูกต้องและมีใบอนุญาตหรือไม่แล้วก็นี่สร้างมลพิษนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ่อขยะของโรงงานรีไซเคิลแห่งหนึ่ง
ตำบลหัวสำโรงอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมเกรดเวย์นะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงแล้วก็รถน้ำของอบตหลายคัน
เดินทางเข้ายังจุดเกิดเหตุฉีดน้ำดับเพลิงกองขยะ
ใช้เวลานานประมาณสองชั่วโมงนะครับ
โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัว

สั่งให้ผู้มนวยการกองสิ่งแวดล้อมทำการปิดโรงงานดังกล่าวก่อน
เนื่องจากโรงงานนี้น่าจะมีอะไรที่ผิดปกติแล้วฮะ
มีพฤติกรรมปกปิดซ่อนเร้น
เพราะระหว่างเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจะเข้าไปด้านในโรงงาน

โอ้โหก็เพลิงไหม้ใหญ่แบบนี้จะไม่เข้าไปได้ยังไงนะฮะ
ซึ่งนายกอบตหัวสำโรงเนี่ยก็ต้องมาแสดงตัวแหละ
ผมนายกอบตนะผมมีอำนาจในการเข้าไป
เพื่อที่จะสั่งการให้มีการดับเพลิงไหม้ครั้งนี้

ก็ไม่มีคนงานบอกได้ว่าใครเป็นเจ้าของนะฮะ

ก็ไม่มีใครนำใบอนุญาตมาแสดงมายืนยันนะครับ
ชาวบ้านหลายคนในพื้นที่บอกว่าโรงงานแห่งนี้
ลักลอบเผาขยะในช่วงเย็นบ่อยครั้ง

ล่าสุดก็เกิดเพลิงไหม้กองขยะจนลุกลามจนได้

ควันลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าจำนวนมาก
ก่อนจะถูกลมพัดลอยไปไกลนับสิบกิโล
ชาวบ้านแตกตื่นเดินทางมาดูจุดเกิดเหตุนะครับ
เพราะหลายคนหวั่นวิตกคุณ
จะได้รับอันตรายต่อเรื่องของสุขภาพนะครับ
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่จะมีการประสานตำรวจสพแปลงยาว

หากพบว่าโรงงานแห่งนี้ไม่มีใบอนุญาต
แล้วก็ประกอบกิจการผิดกฎหมายผิดระเบียบต่าง

เพราะว่าโรงงานแบบนี้อยู่ใกล้ชุมชนก็อันตรายนะครับ